วานเวทีดีเบตได้ดูไหมประเดิมเวทีแรกกับไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะพี่ขวัญจอมขวัญเหล่าเพชรโอ้ดำเนินรายการ
แล้วเมื่อวาน เด็ดเดือดจริงค่ะ ช็อตที่ถามนี่แหละ
เรื่องค่าน้ำค่าไฟแต่ละพักการเมืองมีวิธีการมีนโยบาย
มีแนวทางจะแก้ไขปัญหาเรื่องค่าน้ำค่าไฟที่มันพุ่งยังไง
แล้วหัวหน้าพักผู้แทนของแต่ละพักเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะคะ

คุณหญิงสุดารัฐค่ะบอกว่าปัญหาค่าไฟแพงตอนนี้
มาจากที่ประชาชนถูกรัฐบาลปล้น
ทำ อย่างไร ถึงมี การ ทำสัญ ค่าไฟ ที่ประชาชนจ่ายเนี่ย มีค่าใช้จ่ายที่มันไม่เกี่ยวกับค่าไฟ ปรากฏอยู่ ในบิล
แต่แต่ชาวบ้านเราต้องจ่าย
เมื่อวาน คุณหญิงสุดา รัฐบอกว่า รับบทประชาชนสองและ เหมือนสัญญา ทาส
เพราะว่าคุณจอมขวัญเขาบอกว่าเขารับบทเป็นชาวบ้านหนึ่งถามแทนชาวบ้านหนึ่ง
ทีนี้ต้องย้อนถามคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าต้องย้อนถามรัฐบาลนะว่า
มันเป็นค่าใช้จ่ายอะไร อะ แล้ว จ่าย ไปให้กับใครอะไอ้ทำไมต้อง ไปทำ สัญญา เสีย เปรียบ
ค่าใช้จ่ายต่างที่มันไม่เกี่ยวข้องกับค่าไฟและปรากฏในบินเนี่ย
แต่ที่ดุเดือดกว่า
คือแนวทางการแก้ปัญหาค่าไฟ จากพรรคพลังประชา รัฐ ส่วนเรื่องน้ำมันเนี่ยเรา ก็เสนอไปแล้วว่าเราต้องลด
คุณชัยวุฒิบอกว่าจะลดค่าไฟลงได้
ต้องปรับ โครงสร้าง ราคาก๊าซลดค่า น้ำมันแล้ว ก็ลดราคาก๊าซ ในการลด ก็อาจจะ เป็นมันเป็น เรื่องของ ข้อจำกัดใน การทำงานใน ขณะนั้นนะครับ
ที่ผ่านมายังทำไม่ได้เลยเพราะมีข้อจำกัด
คุณจอมขวัญก็เลยถามเลยเอ๊ะข้อจำกัดเนี่ยข้อจำกัดเนี่ยมันอยู่ที่ใครคะ
ดูหน่อยไหมดูตอนนั้นหน่อยไหม
คือเพราะว่าคุณชัยวุฒิเองก็ อึกอัก อึกอัก ไง Manera. Hindi tama.
หลัง จากนั้น ก็ มี เสียง มาบอกว่า ไทยรัฐสำหรับการเลือก ตั้ง สองพันห้า ร้อย หก สิบหก
ลุงตู่ไม่ใช่ถังขยะนะอะไรก็จะมาโทษลุงตู่นี่นี่
ฟัง ฟังตอน นี้ดีกว่าค่ะ จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้ต้องดูภาพรวม เพราะ ค่ะ
จะบอกว่าที่ผ่านมาทำไม่ได้เพราะว่ามีพลเอกประยุทธ์เหรอ
ก็วันนี้เราเป็นเป็นพรรคพลังประชาที่มีลุงป้อมเป็นนายกไงเขาจะคิดอีกแบบ
แปลว่าที่ผ่านมาทำไม่ได้เพราะลุงตู่เหรอ

เป็นเพราะ เพราะ ลุงป้อมไม่ใช่นายก ก็ต้อง เรียน ตรงๆนะครับ ขอ

ผมก็เคารพท่านสุวัสดิ์เคารพท่านอดีตรัฐมนตรีพลังงานนะ ค่ะ

รอบแล้วสามรอบแล้วยังไม่เกิดขึ้นเลย ส่วนเรื่องน้ำมันเนี่ย เราก็เสนอไปแล้วว่า เราต้องลด เรื่องภาษีและค่าใช้จ่าย ทำให้ ค่าไฟ นี่แหละค่ะเป็นไงล่ะ พอมีการ พาดพิง ที่บอกว่า พูดสามรอบ ก็ก็ทำไม่ได้เอาแล้ว ก็กระทบชิ่งสิ กระทบชิ่งแล้วทำยัง ไง อ้าว กระทบชิ่งถึงพรรคเพื่อไทยทางด้านหมอมิ้งเอง เนี่ยนะคะประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจ พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเรื่องของโครงสร้างไฟฟ้าที่ผลิต ส่วนเกิน แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในรัฐบาลยุคแต่ ว่ามันมีข้อ จำกัดนะครับ ข้อจำกัดคือ ไปดู จุดใดจุดหนึ่ง ไม่ได้ ต้องดูภาพรวม เพราะว่า วันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าการไฟฟ้า ถ้าคน ประกาศว่าจะลดได้ ลดมาสามครั้ง คงไม่ใช่ผม นะครับ เพราะ ว่าถ้า ปกติเรา จะปรับ ประสิทธิปัจจุบันเนี่ย
นะ เพื่อไทยเองมีวิธีการจัดการ แนวทางของเขาอะพี่เบิร์ตก็คือการเพิ่มเพิ่มเงินในกระเป๋า ยังไงฮะ

แสดง ว่าไม่ สามารถ แก้ กระบวนการ ลดค่าไฟได้ มี กระบวนการ ต่างๆทำให้ รัฐบาลเราต้องหยุดไปนะครับ
ถูกไหม ไปเพิ่มรายได้ให้ประชาชนแทน
เพิ่มจะได้มีกำลังจ่ายจะได้มีกำลังจ่ายค่าไฟ
พูดก็จริงอะดิที่ว่าใครคือตอนพูดนโยบายพูดได้ไง
แต่พอเข้าไปปั๊บไปเจอไอ้สิ่งที่เขาผูกกันเอาไว้
ผูกกันเอาไว้แก้ไม่ได้ ใช่
แล้วภูมิใจไทยหน่อยไหมเมื่อวานคุณบีพุทธิพงศ์
ก็บอกว่าจริงแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องค่าไฟนะ

คือรณรงค์ให้ทุกบ้านติดโซล่าเซลล์
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรื่องของการจะติดโซลาเซลล์ก็ต้องมาดูด้วยค่ะ
เมื่อวานเรายังเพิ่งคุยกันเลยคุณผู้ชม
โอ้โหค่าใช้จ่ายเริ่มต้นมันสูงจริงนะ

ก็รัฐบาลก็จะต้องสนับสนุนส่วนนี้ด้วย
ที่จะเป็นหนี้เป็นสินยอมที่จะปิด